ปีนี้นะคะสำหรับงานเทศกาลประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
ก็เตรียมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญให้ไปกราบไหว้กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ
ปีนี้เขาเตรียมเปิดงานแล้วก็จะให้มีพิธีบวงสรวงปิดป่าเปิดงานในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพัน
แล้วก็จะเปิดให้ขึ้นเขาคิชกูฏได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้ามกราคมถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะ
เรียกได้ว่าเปิดปีใหม่มาก็ไปรับบุญกันเลย

ถูกต้องแล้ว ค่ะ ก็ต้อง ขออธิบายคุณผู้ชมนะว่าทำไมมันต้อง มีการ ทำ พิธี ปิดป่า หรือว่า พิธี ปิด ตาสัตว์ และตลอดสอง ข้างทางก็จะเห็น พากันถือดอก ดาวเรืองสีเหลืองอร่ามมา โปรยตามทาง
นั่นก็เพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าออกมารบกวน หรือมาทำอันตรายผู้แสวงบุญอืม
เขาเชื่อกันว่าถ้าหากไม่มีพิธีกรรมนี้นะก็จะไม่สามารถเปิดเส้นทางขึ้นเขาได้ มีความเชื่อมากไปกว่านั้นคือว่านอกจากสัตว์ป่าแล้วก็ยังมีเทพยดาทั้งหลายที่ดูแลปกอืม
อูวววมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ที่ทุกคนจดจำได้แล้วก็ต้องการมาถ่ายรูปที่นี่นะ
เป็นหินที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ
ตามความเชื่อว่าถ้าใครได้มากราบไหว้

เปรียบเสมือนได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วก็จะสร้างความสุขความสวัสดีให้แก่ครอบครัวและชีวิตด้วย
ย้ำนะถึงวันที่เขาเปิดนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็ตั้งแต่พิธีบวงสวงก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับ
แล้วเขาก็จะเปิดให้ขึ้นไปสักการะบูชากันได้นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้านะ
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อย
ก็คือในช่วง มกราถึงมีนาคมของปีหน้านั่นแหละ

ก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันให้ดีนะคุณผู้ชม
นะคะเพราะว่าสำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทพลวง

เพราะว่าจะต้องเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะ
เตรียมความพร้อมของร่างกายอันนี้สำคัญมากเลย

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถขึ้นเขาคิชกูฏได้
มันก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งในครั้งหนึ่งในชีวิต

อยากจะขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทพลวง

ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองไปกันดูนะคะ